คุณผู้ชมขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้มาดูกันเรื่องของการปฏิรูปวงการตำรวจกันต่อนะคะ
เพราะว่ามันก็ดูเหมือนจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้ว
สำหรับการที่คณะกรรมการเนี่ยเขาเสนอนโยบายในเรื่องของการแยกเรื่องการสืบสวนสอบสวนให้เป็นอิสระ รวมถึงมีเรื่องการปูทางในการเลื่อนตำแหน่งด้วย อะเรื่องนี้จะ เป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายเลยค่ะ ครับอืม ใช่ครับ ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของพนักงานครับ
สวนวันนี้ต้องอัปเดตความคืบหน้ากันหน่อยเพราะว่าที่เคยพูดกันมาแล้วหลายหนว่า
ถ้าจะปฏิรูปตำรวจ ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องพนักงานสอบสวน
เพราะตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญของกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้น
ถ้าพนักงานสอบสวนมีปัญหาคนผิดลอยนวลคนถูกอยู่ในคุก
คนจนเสียเปรียบคนมีเงินคนไม่มีตำแหน่งเสียเปรียบคนมีตำแหน่ง
คนไม่มีเส้นเสียเปรียบคนมีเส้นมีสาย บ้านเมืองวุ่นวายไปหมด
คนที่ไม่เจอกับตัวเองไม่รู้หรอกครับว่าเวลาเราไม่ได้รับความเป็นธรรม
จากกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเราจะรู้สึกยังไง
ฉะนั้นเรื่องพนักงานสอบสวนเป็นเรื่องสำคัญ
และต้องเร่งปฏิรูป เพื่อ ให้พนักงานสอบสวนได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
แล้วก็เพื่อให้พนักงานสอบสวนมีขวัญกำลังใจที่จะทำงานด้วย
ทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนนั้นเนี่ย
อยู่ในภาวะวิกฤต วิกฤตยังไงล่ะฮะ
ดูตัวเลขที่เขาไปสำรวจ ปีข้อมูลปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ เนี่ยตอนเดือนสิงหาคมเนี่ย
ตำแหน่งพนักงานสอบสวนว่างอยู่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ตำแหน่ง
แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามีอัตราอยู่แต่ไม่มีคน
แล้วก็จะมีปัญหาลดจำนวนลงไปเรื่อย
พนักงานสอบสวนถ้าย้ายไปอยู่สายอื่นได้เขาก็ย้าย
ถ้าย้ายไปอยู่สายอื่นไม่ได้ทำงานไปก็เหลือบดูไป
เขาจะรับอายการกันเมื่อไหร่เขาจะรับสอบผู้พิพากษาเมื่อไหร่
ก็ไปสอบผู้พิพากษาไปสอบเป็นอายการ
ตำแหน่งของพนักงานสอบสวนก็ลดว่างลงไปเรื่อย
คนที่อยู่ก็ทำงานหนักเครียดทำงานไม่ทันถูกเจ้านายตำหนิ
ฉะนั้นเราจะได้ยินว่า เวลามีข่าวว่าตำรวจฆ่าตัวตายยิงตัวตายผูกคอตาย
ตำรวจพนักงานสอบสวนทั้งนั้นแหละครับ
เพราะอยู่ในภาวะเครียดทนไม่ไหว
นี่คือปัญหาที่ ที่ต้องเร่ง เรื่องการปฏิรูปพนักงานสอบสวน
ล่าสุด มีข่าวจากคุณมานิดสุขสมจิต
ท่านเป็นประธานอนุคณะกรรมการด้านการสื่อสารกับสังคมในการในคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
ท่านแถลงว่าล่าสุดเนี่ยคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
ได้กำหนดโครงสร้างตำแหน่งพนักงานสอบสวน เอาไว้สามเรื่องหลักๆ
สร้างความชำนาญเฉพาะด้าน
ต้องการให้พนักงานสอบสวนทำงานในตำแหน่งอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ไม่ต้องย้ายไปย้ายมา
จะได้มีประสบการณ์ในการทำงานสะสมไปเรื่อย
และเป็นประโยชน์กับการสอบสวน
ฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ย พนักงานสอบสวนเนี่ยย้ายไปย้ายมา
ย้ายไปกินตำแหน่งไปอยู่ฝ่ายอื่นก่อน
พนักงานสอบสวนก็ขาดคนมาใหม่ก็ไม่มีความชำนาญ
คนที่ชำนาญงานด้านการสอบสวนเนี่ยไม่ใช่หาง่าย
แต่ว่าเขาอยู่ตรงนั้นเขาก็ดักด่าน

ทำยังไงให้พนักงานสอบสวนอยู่ตรงนั้นไปนานและมีความก้าวหน้า
ฉะนั้นในข้อสองของบทสรุปบอกว่า
เพื่อไม่ให้ย้ายไปกินตำแหน่งย้ายไปย้ายมาเนี่ย
ก็ต้องมีสิ่งชดเชย คือ ต้องกำหนดความก้าวหน้า
ในตำแหน่งหน้าที่ของพนักงานสอบสวน

แปลว่าเส้นทางของพนักงานสอบสวนเนี่ย
ไต่ ก้าวหน้าขึ้นไปได้เป็นลำดับ

ไตไปถึงเป็นผู้ช่วยพบตรก็ได้
ไต่ไปถึงรองพบตรก็ได้
และสุดท้ายไต่ไปถึงพบตรยังได้เลย

สิ่งที่จะทำให้พนักงานสอบสวนสบายใจ
คือต้องให้เขามีความเป็นอิสระ

แล้วก็มีคนมาแทรกแซงมากดดัน

มีคดีรถชนบางคดีเนี่ย

พนักงานสอบสวนได้รับนามบัตร
ฝ่ายที่ชนก็ได้นำบัตร
ฝากฝังว่าให้ช่วยดูแลหน่อย
ฝ่ายที่ถูกชนก็เอานามบัตร

มาส่งมาทางพนักงานสอบสวน

ให้ช่วยเหลือดูแลเป็นพิเศษด้วย

ทั้งคนชนทั้งคนถูกชนเนี่ย
มีนามบัตรมาถึงพนักงานสอบสวน

ฉะนั้นเรื่องความไม่แทรกแทรง

ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
กำหนดว่าจะต้องห้าม

เมื่อเส้นทางของพนักงานสอบสวน
ก้าวหน้าไปเป็นลำดับได้เนี่ย

สายงานบังคับบัญชาจะเป็นยังไง

เส้นทางของพนักงานสอบสวน

วันหนึ่งคนที่เป็นพนักงานสอบสวน
ก็มียศเป็นตำรวจเป็นพันตำรวจเอก

ก็จะมีพันธุ์ตำรวจเอกสองคนสมมุติอย่างนั้น

จะต้องปฏิบัติงานร่วมกัน
โดยให้หัวหน้าสถานีตำรวจ
ยังคงเป็นพนักงานสอบสวน

ให้อายการนี่หัวหน้าสถานีตำรวจหรือ
กับเนี่ยยังสำคัญกว่า ถามอีกว่า ถ้าระหว่างพันตำรวจเอกที่ดูแลงานสอบสวน

คดีจะทำยังไง

พลตำรวจตรีตัดสิน

อันนี้ คณะกรรมการปฏิรูป
จะต้องไปออกแบบ ให้ดี

เช่น พอเห็นท่าไม่ดีเรียกสำนวนมาคืนมา
ภูมิกลับไปเรียกสำนวนคืนมาแล้วก็สั่งเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน
เอาคนที่คุยรู้เรื่องเนี่ย มาทำหน้าที่สอบสวน
เรื่องที่คนเก่าสอบสวนค้างไว้ อันนี้เขาจะห้าม
แต่ว่าพนักงานสอบสวนคนนั้นทำงานมีปัญหาจริง

ผู้กำกับถึงจะมีอำนาจไปเรียกสำนวนมา
แล้วก็เปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน
ส่วนแนวทางเดิมที่ตกลงกันว่า จะให้อัยการมา ทวงดุลเนี่ย
หลักการนั้นยังอยู่ ก็คือว่าคดีไหน ที่จำเลย
โจทย์ไปร้องเรียนว่า พนักงานสอบสวนไม่ให้ความเป็นธรรม
พิสูจน์ได้เลยครับว่าไม่ให้ความเป็นธรรม
ก็ไปร้องกับคณะกรรมการชุดหนึ่ง
คณะกรรมการชุดนี้จะไม่รุ่มร่ามหรอกมีคนไม่กี่คน
ต่างจังหวัดเนี่ยให้ผู้ว่าเป็นประธาน
พอไปร้องแล้วเนี่ยถ้า คณะกรรมการเห็นว่า
พนักงานสอบสวนไม่ให้ความเป็นธรรมเขาจริง
ก็จะไปขอให้อายการเข้ามาร่วมตรวจสอบสำนวน
มาควบคุมดูแลการทำสำนวนว่างั้นเถอะ
นี่เป็นช่องทางหนึ่งที่อายการจะเข้ามา
ฉะนั้นที่คณะปฏิรูปเขาคิดอยู่ตอนนี้
มาถูกทางแล้ว ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จะมา
วบคู่กันคันก็คือว่า เรื่องผลตอบแทนของตำรวจ
รวมทั้งผลตอบแทนของพนักงานสอบสวนด้วย
จะมีค่าตำแหน่งกำกับไว้ยังไงก็ว่ากันไปเถอะ
เพราะทุกวันนี้ต้องยอมรับความจริงว่า
ตำรวจเราเนี่ยเงินเดือนน้อย แต่เงินเดือนน้อยก็ตามแต่
เวลาสอบเข้าตำรวจวิ่งเต้นกันเป็นแสน
เพื่อไปเป็นตำรวจเพราะ ตำรวจมีรายได้พิเศษอื่น
ฉะนั้นทำยังไงที่ไม่ต้องไปมีรายได้พิเศษอื่น
แต่ดำรงคงอยู่ในศักดิ์ศรีและเกียรติยศของตำรวจได้
โดยเงินเดือนและค่าตอบแทน
ซึ่งแน่นอนเขาจะต้องเขาจะต้องมีเงินเดือนและค่าตอบแทนสูงขึ้น
อันนี้สังคมไม่ขัดข้องหรอกครับ
มีคนบอกว่าสังคมไทยเนี่ย
ลงทุนกับตำรวจถูกมากเงินเดือนถูกเงินเดือนน้อย
แต่มีความคาดหวังกับตำรวจสูงตำรวจจะต้องไม่เป็นอย่างนั้น

ฉะนั้น เรื่องการปรับเงินเดือนตำรวจมันจะมาพร้อมๆกันกับการปฏิรูปตำรวจ
สุดท้ายวันนี้ก็อยากจะฝากถึงคนที่ติดตาม ดูรายการนี้หรือรายการไหนก็ตาม
แต่ ขณะนี้แก๊งคอนเซนเตอร์อารวาสหนักมาก
คือหาเงินลำบากก็มีวิธีพลิกแพลงที่จะหาเงินโดยการหลอกลวงชาวบ้าน
เขามีแก๊งเป็นคอนเซนเตอร์ขึ้นมา
แล้วก็ กดเข้าไปเนี่ยสมมุติเขาโทรมา อ้างเป็นปปงมั่ง
อ้างเป็นพนักงานปปศปราบปรามยาเสพติด
ล่าสุดเนี่ยลามปามอ้างสารแล้วนะครับ
โทรมาจากศาลบึงกาฬคุณมีคดีค้างเก่าอยู่ที่นี่
แล้วตรวจสอบแล้วเนี่ยคุณจะมีปัญหา
แล้วจะทำยังไงแล้วในกรเซ็นเตอร์บอกว่า
ถ้าคุณสงสัยให้กดไปที่เลขนั้นเลขนี้เอากดไปที่เลขศูนย์
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตอบเจ้าหน้าที่บอกว่า
คุณมีสารหมายสารตกค้างอยู่
คนที่รับโทรศัพท์บอกว่าเอาแล้วจะทำยังไง
เขาบอกให้บอกเลขที่ให้บอกชื่อจริงนามสกุลจริง
แล้วก็บอกบัตรประจำตัวประชาชนก่อน
แล้วถึงจะบอกว่าจะต้องทำยังไงนี่อันดับแรกนะ
แล้วจากนั้นก็ หาช่องทางที่จะทำยังไงจะต้องเสียเงิน
ดูสิครับ ศาลนะฮะ แล้วที่ฮิตมากตอนนี้ศาลจังหวัดบึงกาฬ
ที่เธอไปหลอกใครต่อใครเนี่ยเพื่อนผมยังเจอ
แล้วนั่งกันอยู่ด้วยกันเนี่ยเปิดเสียงให้ฟัง
เอ๊ะเล่นกันถึงขนาดนี้แล้วเหรอ เอาสารมาเป็นเครื่องมือแล้วเหรอ
แล้วเบอร์โทรศัพท์ ที่ที่โทรมาเนี่ยก็มีด้วย ศูนย์เป็นหมายเลขของ
จังหวัดบึงการนั่นแหละครับ รหัสนำหน้า คำถามก็คือว่า
เรื่องลักษณะอย่างนี้เนี่ยฝ่ายตำรวจ ฝ่ายผู้ที่เกี่ยวข้อง
เอาจริงเอาจังได้ไหมที่จะไปควานหาเบอร์ว่า
ไอ้เบอร์นี้ เราโทรกลับไปปั๊บเนี่ยรู้แก้วแล้วไม่รับสาย
เป็นเบอร์ของใครใครไปเปิดใช้ นายกอไปเปิดใช้นายกอโอนไปให้ใคร
สาวกันไปจริง ต้องได้ตัว เพราะมันมีเบอร์โทรศัพท์ค้างอยู่
โทรมาจากเชียงใหม่ก็นำนำหน้าศูนย์ห้าสาม อ้าวคราวที่แล้วผมก็เจอเรื่องว่า
มีวัสดุปรายศนีย์ตกค้างสำรวจแล้วเป็นของผิดกฎหมาย
ให้รีบมาเคลียร์ เบอร์อยู่ศูนย์ห้าสามเท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้
แต่โทรไปปั๊บไม่มีคนรับสาย ถ้าเจ้าหน้าที่เอาจริงไปขอดูซิว่า
เบอร์ศูนย์ห้าสามเลขนี้เลขนี้เนี่ยเปิดในนามใคร ไอ้คนนี้มันเกี่ยวข้องไหม
สาวก็จริงสาวถึงแต่ว่า ตำรวจเจ้าหน้าที่ยังไม่ทำอะไร
ยังไม่ทำอะไรเริ่มขยับบ้างเล็กน้อยเพิ่งจับได้แก๊งหนึ่งไม่กี่วันเนี่ย
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็ขอฝากด้วยไม่อย่าไปรับสายครับไม่มีหรอก
ไม่มีปปงไม่มีปปศไม่มีสารที่ไหนมาใช้โทรศัพท์กันแบบนี้
ไม่มีครับแต่ไอ้คนพวกนี้มันก็ช่างเจรจาครับ
มันอ้างสารมันอ้างข้อกฎหมายฟังดูน่าเชื่อถือล่ะครับ
ก็ขอเตือนหน่อยว่าหนึ่งอย่าไปหลงกล สองเจ้าหน้าที่
ทำยังไงที่คุณจะมีเทคโนโลยีที่จะเอาจริงเอาจังกับคนพวกนี้ให้ได้
ลากคอเข้าคุกซะไม่กี่แก๊งเท่านั้นแหละครับเรื่องนี้ก็จะหายไปเองครับ
คุณมิ้นครับคุณบุ๊คครับ คือเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันมีการพัฒนา
ขึ้นไปเยอะมากอย่างที่คุณสุภาพบอกว่าถึงขั้นกล้าอ้างตัวเป็นศาลแล้ว

คือคนส่วนใหญ่ประชาชนกลัวกลัวเรื่องของกฎหมายไงคุณ
กลัวว่าเอ๊ะตกลงฉันจะไปทำผิดอะไรหรือเปล่า

จริงอย่างที่คุณสุภาพบอกต้องไปคุยกับเขาตัดสายไปเลย

แต่ตอนนี้สายด่วนฮอตไลน์ หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ของ

คนก็โทรไปกะว่าจะอายัดได้นะครับ
ขอบคุณครับคุณสุภาพคลี่ขจายนะครับ